เมื่อค่ำคืนวันที่ เจ็ด กันยายนตามเวลาในบ้านเรา
นะครับคุณผู้ชมช่วงดึกเนี่ยสีสันในช่วงแรก

นายชิเงรุ มิยาโมโตะผู้บริหารบริษัท Nintendo

ที่เมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา

ทำให้เล่นได้อย่างสะดวกเพราะสามารถจะใช้มือข้างเดียวเล่นได้เลย
ผ่านสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็ศัตรูต่างๆ เมื่อผู้เล่นสัมผัสที่หน้าจอเจ้าตัวมาริโอก็จะกระโดดขึ้นทันที ถ้ากดค้างไว้นานๆ จะยิ่งกระโดดสูงขึ้นเรื่อยๆครับ น อกจากนี้ยังมีโหมดเลือกคู่แข่ง And the movement feels great.
จากกลุ่มเพื่อน ให้ ผู้ เล่นสามารถจะแข่งกับเพื่อนทำคะแนนแซงคู่แข่ง With just a tap of a
โดยคู่แข่งจะปรากฏเป็นเงาซ้อนในเกม
ที่จะแข่งขันแบบรู้แพ้รู้ชนะแบบเรียลไทม์นะครับ
ว่าจะเปิดให้ดาวนโหลดได้ในช่วงปลายเดือนนี้
และจะเริ่มที่สหรัฐอเมริกาก่อนนะครับ
ขยับขึ้นด้วยนะครับทำให้บรรยากาศ
การเปิดตัวและสีสันการลงทุนนั้นคึกคักไม่แพ้กันครับ